คุณผู้ชมค่ะไปส่งกำลังใจกันต่อรัวให้กับสาวจุ๋ยวรัฐยากันหน่อยนะคะ
วันก่อนมาไทยรัฐทีวีของเรายังสวยเหมือนเดิมแล้วก็สวยตลอดเลย

คือตอนแรกเนี่ยพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยเขาตั้งใจว่าเออจะถามเรื่องเมาส์มอยหน่อย
เรื่องที่โพสต์ภาพกอดกับสามีดีเจพุทธนั่นเองนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่ากำลังใจของเกาช่วงนี้หนักหน่อยนะคะ
ก็นึกว่าจุ๋ยนี้นะคะกำลังเครียดกับการปั้นละครเรื่องใหม่
ที่โอ้โหตัวเองเป็นผู้จัดให้ออนแอร์ทันที่จีน
ถามไปถามมาจุ๋ยบอกว่าตอนนี้เครียดจริงค่ะ
แต่เครียดเรื่องการมีลูกเพราะว่าต้องปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่หมดเลย
ทนทำทุกอย่างจนน้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหลายกิโลเวลาไปไหน
ใครก็ทักว่าแบบอวบขึ้นนะอะไรยังไงเธอก็เสียเซลล์บ้างเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เล่าไปเล่ามาน้ำตาซึมค่ะ
ฝากขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะ
สำคัญที่สุดเลยก็คือสามีนี่แหละค่ะ
ดีเจพุทธที่คอยกอดคอยประคับประคองจิตใจภรรยาคนนี้ไม่เคยห่างเลยค่ะ

จับมือกันเดินกันมากมาย
คือคุณพุทธเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร
คือเขาปกติดีทุกอย่างเราเป็นคนที่มีลูกยากแล้วแหละ
เราต้องยอมรับตรงจุดนี้แล้วแหละว่าเป็นปัญหาที่จุ๋ยนี่แหละ
ต้องแบบเหมือนดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องการพักผ่อนการนอน
พี่แจ๊คคือตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะ ดูไม่รู้เหรอ?
แต่ว่ามันคือมันหน้ามันอิ่มมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คือจริง ๆ ไปที่ไหนอะทุกคนก็แบบทุกคนก็แบบมีหรือยังแล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้นะมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนจะพูดแบบนี้หมดซึ่งเราขอบคุณมากค่ะทั้งคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักเนอะ
เขาก็จะแบบ ก็แบบมันก็แบบมีแบบน้ำตรงน้ำตามีดราม่าบ้างแต่เขาก็แบบเป็นคนที่คอยพยุงความรู้สึกเรา
ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะก็หวังว่าข่าวดีจะมาเร็วนี้ให้กับคุณพุทธคุณจุ๋ยได้ยิ้มกันแบบชื่นใจนะคะ